ชาวชนบุรีเขาสงสัยค่ะว่านี่หลวงปู่จริงหรือหลวงปู่ปลอมนะคะ
ลักษณะคล้ายพระค่ะคุณผู้ชมเดินอยู่ข้างถนนสุขุมวิทย์นะคะ
แล้วถือกระเป๋าลากแบบนี้ รถลากสัมภาระแบบนี้
นักข่าวของเราก็เลยสะกดรอยตามค่ะปรากฏว่าเนี่ยไปเจออยู่นะคะ
คือพระรูปนี้ค่ะเดินอยู่นะคะท่านพักที่สาราพักผู้โดยสารริมทาง
ผู้สื่อข่าวก็เลยเข้าไปสอบถามแล้วก็พูดคุยด้วย
ท่านคือพระสุรัตน์จันหอมอายุ แปดสิบห้า ปี เป็นชาวอำเภอละหารทรายจังหวัดบุรีรัมย์
ท่านบอกเพียงว่าเคยจำพรรษาอยู่ในถ้ำแห่งหนึ่งในจังหวัดสระบุรี
หลายปีที่ผ่านมาออกทุดงไปทั่วประเทศยกเว้นพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
อาศัยค่ำไหนนอนนั่นจุดหมายปลายทางต่อไปก็คือจะเดินทางไปสู่อำเภอปลานบุรี
จังหวัดประจวบคิริขันแต่ท่านก็บอกว่า จะถึงหรือไม่นั้นก็สุดแล้วแต่บุญและวาสนานะคะ
ท่านยังได้นำน้ำที่ญาติโยมถวายรดลงสู่พื้นย่า
พร้อมกับบอกว่าทุกสิ่งมีชีวิตรวมถึงตัวเราล้วนหิวกระหาย
ต้นย่าก็เช่นเดียวกันส่ง จงรู้จักเผื่อแผ่นะคะ